ตรงไหนไม่ตากตากที่ถนนใหญ่มันเลยเกิดเป็นอุบัติเหตุ

ตากข้าว คือชาวบ้านบอกว่าธรรมดาเนี่ยจะเห็นตากในถนนรอง
ถ้าตากในถนนรองคนใช้รถใช้ถนนก็จะระวัง
แต่พอมาตากถนนใหญ่แบบนี้มีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยแล้วเขาไม่รู้
ว่ามีการตากอยู่เส้นชิดขอบซ้าย

สะดุดกองข้าวที่ตากไว้
รถจักรยานยนต์ล้มเสียชีวิตนะฮะคุณผู้ชมฮะ
นี่ฮะที่ตำบลโคกกลางอำเภอลำปลายมาสจังหวัดบุรีรำนะฮะ
นี่ศพถูกนำมาจัดภายในงานนะฮะ
งานก็จัดที่บ้านบ้านเลขที่สองร้อยสิบสามนะฮะ

คนตายเนี่ยคือนายทงชัยดีพันธ์หรือว่าโด่งอายุสามสิบแปดปีนะครับ

พุ่งชนกองข้าวเปลือกที่ชาวบ้านตากเอาไว้
บนถนนสายบ้านยางโศกดู่ที่ตำบลบ้านยางอำเภอลำธเมนชัย

พ่อคนตายเปิดเผยแบบนี้
วันเกิดเหตุนะลูกเพิ่งจะโทรมาบอก
บอกว่าพ่อเย็นนี้จะไปหาที่บ้านที่บุรีรำนะ
ซึ่งลูกต้องขี่รถจักรยานยนต์จากบ้านที่ลำธเมนชัยโคราช
มาหาพ่อที่บุรีรำก็ข้ามจังหวัดนะ
ระหว่างนั้นพ่อก็เฝ้ารอจนมืดค่ำแล้วฮะ

กระทั่งทางโรงพยาบาลลำธเมนชัยโทรมาบอกว่า
ลูกขี่มอเตอร์ไซค์ชนกองข้าวเปลือกที่ตากไว้
รถล้มกระโหลกร้าวเลือดข้างในสมองไม่ได้สติ

รู้สึกเสียใจมากเพราะลูกเป็นคนดี
เป็นคนทำมาหากินอุตส่าห์ตั้งใจจะกลับมาหาพ่อ
ครอบครัวก็เสียอกเสียใจไปหมดเลยนะครับ
อยากฝากชาวบ้านครับอย่านำเข้าตาก
ขออภัยอย่านำข้าวมาตากบนถนนเลย

ถ้าถนนสายรองแล้วมีการบอกต่อกันเขารู้นะ

ไม่แต่ก็ฤดูนี้เลยนะพี่บุ๊คนะพูดยากเราอ่านข่าวทุกฤดูเลยนะ

แล้วก็เตือนกันเป็นประจำด้วยเรื่องของการตากข้าวก็เห็นใจชาวนานะ

แต่ทีนี้มันก็เกิดอุบัติเหตุจนได้นะฮะ
ชื้นมากไปขายก็ไม่ได้ราคาอีก